แล้วก็มีตัวละครหลายตัวหน่อยคือมีผู้ชายคนนึงเขาเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
ให้เพื่อนยืมไปแต่เขาบอกว่าเพื่อนทำท่อไอเสียบุบ
ก็เลยไปทวงถามว่าทำไมถึงทำบุบ มีคนมาห้าม
แต่คนมาห้ามทำให้ยิ่งทะเลาะหนักกว่าเดิม

ระหว่างชุลมุนมีตัวละครเพิ่มมาอีกตัวนึง

คือเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
คือนายสารวุฒิหรือในภูมิอายุยี่สิบห้าปี
เรียกนายสรศักดิ์หรือในเทนอายุ ยี่สิบสี่ ปีมาเคลียร์
เพราะท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ ที่เทนยืมภูมิไปมันบุบ
เริ่มต้นจากการโต้เถียงกันนะคะพยายามจะเคลียร์
เคลียร์จะจบอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ในเจมส์ พี่เขยของภูมิ ออกมาบอกว่า อุ้ยเป็นรอยเดิมหรือเปล่า
อ้าวเถียงกันอีกรอบหนึ่ง
สุดท้ายเจมส์บีบคอภูมิ
ภูมิชกหน้าเจมส์ไปหมัดนึง
โมโหคว้ามีดแทงน้องเมียที่คอชุนละมุนจนไปกระแทกตู้ปลาแตก
เหตุการณ์เหมือนจะสงบนี่ดูบาดแผลกันนะคะ
เหตุการณ์เหมือนจะสงบเหมือนจะปรับความเข้าใจกันได้
พี่สาวภูมิที่เป็นเมียของเจมส์ก็ช่วยกันประถมพยาบาลคนเจ็บ
แต่จู่มีตัวละครเพิ่มมาอีกในไอซ์อายุยี่สิบหกมาจากไหนก็ไม่รู้
เตะเสยปลายคางภูมิทุกคนเวอเลยงงเลยมันอะไรเนี่ย
ชุนละมุนกันอีกรอบนึงค่ะสุดท้ายภูมิถูกแทงคอสามแผล
เข่าขวาหนึ่งแผลเข่าซ้ายอีกหนึ่งแผลปากแตกฟันหักหนึ่งซี่
เย็บแผลตั้งหกสิบกว่าเข็มแน่
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
รถจักรยานยนต์ต้นเรื่องนี่คันนี้ยังอยู่นะคะ
ไปคุยกับภูมิค่ะ ภูมิบอกว่าผมงงมากเลยไอซ์ที่มาเตะเสยปลายคางเนี่ย
เป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาทีหลังเขาเคลียร์กันจะจบแล้ว
อยู่ดีมาสร้างเรื่องเพิ่ม งงมากไอซ์เป็นใครอยู่ดีๆมาทำร้ายภูมิ สงสัยเป็นฝั่งเทนกับพวกหรือเปล่า หลังเกิดเหตุไป
ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ คนชื่อไอซ์ผมไม่เคยรู้จักไม่มีความสนิท
ไหมล่ะพี่ ผมก็เอาหนักอะพี่สี่คนอะ ผมเรียกหมดอะ เทน เป็ด ไอซ์ แล้วคนชื่อ ชื่อโดครับ โน่คนชื่อโน่ผมเรียกหมดเลยสี่สี่คดีครับ
ทีนี้เจมส์ค่ะที่เป็นพี่เขยภูมิค่ะ
หลังเกิดเรื่องบอกรู้สึกผิดมากไม่ได้ตั้งใจ
เอาจริงต้องการจะช่วยเคลียร์
แต่อย่างที่มิ้วบอกพอไปช่วยเคลียร์เรื่องมันบานปลายไงคะ
ยืนยันว่าไม่ได้โทรตามไอซ์ไปรุมนะ
ตอนนี้อยากขอโทษน้องเมีย
เดินทางไปหาถึงบ้านเลยเพื่อไปเคลียร์ใจ
ต่างฝ่ายต่างร้องไห้โผล่เข้ากอดกัน
แล้วก็บอกไม่ติดใจเอาความค่ะ
ส่วนไอซ์วัยยี่สิบหกปีที่มาสุดท้ายสุดเลยอะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะโทรศัพท์ไปสอบถาม

ไอซ์เขาบอกว่าอ้าวก็เห็นเจมส์โพสต์
โพสต์ข้อความว่าจะเคลียร์กับภูมิ
แล้วเข้าใจผิดคิดว่าเจมส์ถูกแทง
แล้วก็คำเหม็นกับภูมิอยู่แล้วด้วยดูสิ
ไปผสมโรงเฉยเลยไม่ได้มีใครตามด้วยนะ
ไม่ได้มีใครชวนให้ไปก็ไปผสมโลงอะ
แล้วก็บอกว่าแต่ผมถูกขู่นะถูกเอาปืนปากกามาขู่
รุ่นน้องมันจะยิงเอาปืนปากกาสองสองยิงผม
อ่ารุ่นน้องของภูมิจะเอาปืนปากกามายิงพี่
ใช่แล้วพอคุยกันไปคุยมาขึ้นอีกมันไอ้ผู้
คนชื่อภูมิอะก็จะวิ่งเข้าบ้านไปเอาปืนเหมือนกัน มายิงผม เออ
เพราะผมให้เขาออกสื่อไปก่อนไงผมผมไม่อยากจะพูดอะไรไง
ไม่ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวกระแสจะโจมตีพี่ไง
ใช่ มันเมาเม็ดด้วยพี่ เออ
อีกคนนึงเทนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนต้นเรื่องเนาะ
เทนคือคนที่ยืมรถจักรยานยนต์ของภูมิไป
แล้วภูบอกว่าทำไมเทนเอารถไปแล้ว ท่อไอเสียมันบุบ
เทนบอกว่าอะยืมรถอะยืมจริง เคลียร์ใจกับภูมิตั้งแต่วันแรกที่ทำบุบไปแล้วนะ
ตอนนั้นมันเป็นรอยนิดหน่อยเองเนี่ยมีภาพหลักฐานด้วย
แต่ไอ้รอยใหม่ที่มันบุบที่มันเป็นรอยใหม่ไม่เกี่ยวกับเทน
ภูมิทำเองหรือเปล่า ล่าสุดภูมิก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ให้กับตำรวจสพปะเกร็ดเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
โดยเฉพาะไอซ์อะค่ะ ล่าสุดแม่ไอซ์ก็เลยมาขอโทษกับภูมิ
ยกมือไหว้แบบอย่าเอาผิดไอซ์เลย นี่นะคะ ครับ